เรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้ไปดูเรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
หลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตซอลอาเซียนครับ
ได้เป็นสมัยที่ สิบสอง ล่าสุดพวกเขานั้นขยับอันดับฟุตซอลแรงกิ้งนะครับ
ขยับอันดับโลกขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าของโลกครับ
นั่นหมายความว่าตอนนี้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
อยู่อันดับเบอร์สองของเอเชียแสงหน้าญี่ปุ่นไปแล้วครับ

จัดอันดับโลกในเดือนมกราคมทีมชาติไทยนะครับ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่สิบห้าของโลก
และเป็นที่สองของเอเชียแบบเดียวแล้วนะครับ
แล้วก็เบียดญี่ปุ่นที่เคยรั้งอันดับที่ สิบห้า ร่วมลงไปอยู่อันดับที่ สิบหก ครับ
ซึ่งทางด้านนายอดีศักดิเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะครับ
เปิดเผยเป้าหมายว่าในปีนี้คือต้องติด สิบสาม อันดับแรกนะครับ
ส่วนปีหน้าขอติดหนึ่งในสิบของโลก
ซึ่งทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในยุคบิ๊กปอมเนี่ย
ก็เคยขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดที่อันดับเก้าของโลกเมื่อหกปีที่แล้วนะครับ
ส่วนสามอันดับแรกของโลกนั้นยังเป็น
บราซิลสเปนและรัสเซียตามลำดับครับ
ขณะที่อิราณนั้นยังเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชีย
ในฐานะทีมอันดับที่หกของโลกนะครับ

เป็นฟุตบอลสี่เศร้าที่ฮ่องกงนะครับ

แชมป์ลีกเกาหลีใต้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ

และถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับ

ก่อนเปิดฤดูการไทยลีกสองพันสิบเจ็ดครับ

ให้ชมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ